อ่าทีนี้มาดูกรณีที่อายุทยากันหน่อยตลาดกลางกุ้งของอายุทยา
ย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่เป็นการระบาดของคลัสเตอร์ใหม่นะคะ
แต่คนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองลอไปที่นี่
นะคะกลายเป็นว่าเฉพาะตรงนี้จุดเดียว
มีคนติดไปแล้วประมาณยี่สิบคน

นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป
สำรวจตรวจสอบบรรยากาศตลาดเพื่อการเกษตร

เงียบเหงานะคะร้านค้าขายกุ้งต่าง
พากันปิดร้านปิดแผงขายกันตั้งแต่วันแรก
พบการแพร่ระบาดในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
ตอนนี้ทางอบจของอายุทยา
เขามีการดูแลตลาดกลางกุ้งโดยการขอความร่วมมือปิดตลาด
ช่วงเสาร์อาทิตย์เมื่อวานนี้กับเมื่อวานซืนนะคะ

แล้วก็ล้างทำความสะอาดตลาดใหม่ทั้งหมดค่ะ
เมื่อวานนี้สสจของจังหวัดสาธารณสุขของจังหวัด
มีการส่งทีมเจ้าหน้าที่เข้าไปตั้งหน่วยบริการตรวจหาเชื้อโควิด

ภายในลานจอดรถโดยมีประชาชนเดินทางมารับการตรวจเชื้อเป็นจำนวนมากนะคะ
นายแพทย์สาธารณสุขของจังหวัดอายุทยาค่ะ
คุณหมอพีระอารีรัตน์ท่านบอกว่าขณะนี้พบผู้ป่วยยืนยันจากร้านอาหาร
ตอนนี้ร้านเดียวคือ ยี่สิบ ราย
จากการสอบสวนโรคพบว่ามีต้นทางเริ่มต้นมาจากญาติของทางร้าน
ไปสถานบันเทิงของกรุงเทพมหานคร
พอกลับมาพบกับญาติก็เลยทำให้ญาติเนี่ยได้รับเชื้อรับเชื้อ
จากนั้นก็แพร่เชื้อต่อให้พนักงานของร้าน
ติดทั้งหมดคือ ยี่สิบ คน
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์กรุงเทพมหานคร
ก็เลยไม่ได้นับว่าเป็นคลัสเตอร์ของการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะคะ
ตอนนี้ขอให้ผู้ที่เดินทางไปที่ตลาดกลางกุ้งของอายุทยา
ช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน
ให้ไปตรวจหาเชื้อโควิดหรือสังเกตอาการของตัวเอง
หากเข้าข่ายติดเชื้อให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ
ดูเหมือนว่าคลัสเตอร์ของทองหล่อนี่ทำกระทบไปทั้งประเทศนะ ใช่

คือลักษณะของการแพร่เชื้อเหมือนสี่คูณร้อย
ค่ะตอนนี้กลายเป็นว่าคลัสเตอร์คูณเจ็ดสิบ
ก็คือคลัสเตอร์เดียวระบาดไป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด

สตูนล่าสุดก็ไข่แตกแล้วด้วยนะคะ ใช่ครับ
ทุกพื้นที่เป็นพื้นที่เสี่ยงไปเรียบร้อย